คุณผู้ชมค่ะข่าวเย็นไทยรัฐช่วงแรกเราไปดูกันที่

เกิดเหตุการณ์คนร้ายควงปืน
สาขาบางแวกเขตทวีวัฒนานะคะ

ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพฤติการพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ย

เข้าไปทำทีว่าเป็นลูกค้าของธนาคารจะทำธุรกรรมทางการเงิน
กดบัตรคิวตามปกตินี่แหละค่ะ
พอถึงคิวตัวเองเท่านั้นแหละค่ะก็นำปืนไปวาง
เพื่อที่จะขู่ เจ้าหน้าที่พนักงานธนาคาร
แล้วก็ค่อยทำอย่างใจเย็นเลยนะคะ
ก็คือใช้ปืนขึ้นมาขู่นี่ไงนี่ไง
ให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ยเอาเงินใส่กระเป๋าที่ตัวเองเนี่ยเตรียมมา ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในท้องที่สน.ศาลาแดงค่ะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในธนาคาร

คนร้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นชายวัยกลางคน
ซึ่งเข้ามาในธนาคารไม่ปิดบังใบหน้า
หลังจากนั้นก็ใช้อาวุธปืนที่เตรียมมาจี้พนักงาน
ให้ใส่เงินในกระเป๋าที่เตรียมไว้ให้
เมื่อได้เงินแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์วิ่งหนีออกไป
เป็นภาพหลังจากที่เกิดเหตุธนาคารสาขาบางแวก
ก็ปิดให้บริการเป็นการชั่วคราว
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องลงมาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตรวจเรื่องของลายนิ้วมือแฟ้งต่าง
ตำรวจบอกว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีมุ่งหน้าไปทางบางแค
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
คาดว่าไม่นานน่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้
เงินที่ได้ไปก็ร่วมสามแสนบาท
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการนับกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารอีกครั้งหนึ่ง
ว่าสรุปตัวเลขแล้วคือเท่าไหร่กันแน่ค่ะ
และในช่วงของการเกิดเหตุการณ์นะคะก็มีข้อสงสัยว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่ธนาคารถึงไม่กดสวิตช์แจ้

เสียงมันก็จะดังขึ้นมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า

ตกใจกลัวเพราะว่าตอนที่เรียกเขามาแล้ว
เขาเอาปืนมาวางบนเคาน์เตอร์ใครเห็นแบบนี้ก็กลัวนะคะ
ก็เลยไม่ได้กดสวิตช์ที่เป็นปุ่มเหตุฉุกเฉิน
ก็กดหลังจากที่คนร้ายเดินออกไปข้างนอกแล้ว